ครับผู้ชายคนหนึ่งเขาแยกกันอยู่กับอดีตเมียนะครับ
วันนี้ตั้งใจจะมาเก็บข้าวเก็บของออกมา แ ต่ในจังหวะนั้นปรากฏ ค่ะ
ว่าไม่รู้ว่านึกคิดอะไรถึงเอาปืนไปแล้วก็ไปยิงคนในบ้านของอดีตเมีย
มีทั้งคนตายและมีทั้งคนเจ็บมิ้นและคุณผู้ชมครับ
และนี่คือหลักฐานเด็ดภาพวงจรปิดนาทีเกิดเหตุครับ

ค่ะนี่คนคนที่อยู่หน้าบ้านก็คือ

ช่วงท้ายจะมีเหมือนเด็กผู้หญิงวิ่งออกมาครับ
ระหว่างที่เสียงปืนดังบางช่วงถ้าฟังดี
จะได้ยินเสียงเหมือนมีผู้หญิงกรี๊ดด้วยนะครับ
นี่คือวงจรปิดที่บันทึกเสียงเหตุการณ์ครับ
ตอนที่คนก่อเหตุใช้ปืนยิง
ภายในห้องพักไม่มีชื่อย่านประเวศ

สิ้นเสียงปืนมีคนตายสองศพเจ็บสาหัสหนึ่งคนครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสนอุดมศุกร์เข้าไปตรวจสอบหอพักไม่มีชื่อ
อยู่ย่านประเวทกรุงเทพมหานครนะครับแถวถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
รับแจ้งว่า มีเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัด
จุดเกิดเหตุเป็นอาคารสูงสองชั้น
ที่ชั้นสองอะครับพบศพผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบแปดชื่อนายพงศพัฒน์นอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้ออยู่บนที่นอนมีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมสองนัดเข้าที่โหนก
ขวาทะลุแก้มซ้ายและแขนขวา นอกจากนี้กระสุนเนี่ยยังเจาะทะลุเข้าชายโครงขวาทะลุหน้าอกด้วยนะครับ
ใกล้กันพบอีกหนึ่งศพเป็นศพนายเจษดาหรือว่าในท็อปอายุ
ซึ่งในท็อปคนนี้หรือนายเจษดาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุนะครับ

สันนิษฐานว่าคือพอยิงคนอื่นมีคนตายมีคนเจ็บแล้ว
ยิงตัวเองตายตาม แต่ต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติม อืม
สภาพศพของในท็อปหรือเจษดานอนหงายจมกองเลือดครับ
มีบาดแผลถูกยิงขนาดเดียวกันเลยนะครับ
เก้ามมใต้กกหูขวาทะลุขมับซ้ายหนึ่งนัด
และพบปืน เก้า มอมอมีกระสุนค้างในรังเพลิงหนึ่งนัดครับ
ตกอยู่ใกล้กับบริเวณขาข้างขวาตำรวจเก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
นี่คือบริเวณจุดเกิดเหตุเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนครับเป็นแฟนสาวของนายพงศพัฒน์อายุ สิบแปด
ถูกยิงที่หน้าท้องหนึ่งนัดนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณหมอผ่าตัดเอากระสุนออกและอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบข้อมูลแบบนี้ครับคุณผู้ชมและมิ้นครับ
ท็อปหรือเจษดาคนก่อเหตุเนี่ยเดิมทีเห็นว่ามีอาชีพเป็นกาดตามผับ
แล้วก็มีงานเสริมรับจ้างส่งของด้วยคือคนนี้นะครับ ค่ะ
เขาเคยมีเมียแล้วก็มีลูกติด ต่อมาแต่งงานอยู่กินกับนางสาวพรวิภาหรือโป้งอายุ สามสิบ
แต่ว่าช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ท็อปและโป้ง ผัวเมีย ทะเลาะกัน
มีปัญหากันเลยตัดสินใจขอแยกกันอยู่ แล้วก่อนหน้านี้หนึ่งเดือน
ในท็อปคนก่อเหตุมาง้อขอคืนดีแต่ว่าอดีตเมียก็คือฝั่งของฝ่ายหญิงชื่อโป้ง
ปฏิเสธไปนะครับ จนกระทั่งมาวันนี้ครับ
ในท็อปคนก่อเหตุเดินทางมากับรุ่นน้องชื่อว่าในเป่า
ขนของออกจากห้องอดีตเมีย ก็เคยอยู่กินด้วยกันอยู่ห้องเดียวกัน
แต่พอแยกกันอยู่ คราวนี้ของที่หลงเหลือไว้ก็จะมาเก็บกลับไป
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอดีตแม่ยายนั่งอยู่ที่มุมห้อง
ในท็อปคนก่อเหตุเปิดห้องเข้าไปถามหากุญแจรถอยู่ไหน
สำเนาทะเบียนรถแล้วก็รังพระ พอรู้พิกัดก็ให้น้องที่ไปด้วยที่ชื่อเปาเนี่ย
ขนลังพระเอาไปเก็บที่รถก่อน แล้วตัวในท็อปทำทีว่าเดินไปห้องน้ำครับคุณผู้ชม
อยู่ด้านหลังห้องอาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วจู่ๆชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพาย
จ่อไปที่อดีตแม่ยายพร้อมประโยคที่บอกว่าขอชีวิตแล้วกัน
เขาคงคิดว่าแม่ยายคงจะกลัวแล้วขอชีวิตทันทีแม่ยายกลับลุกขึ้นฮะ
แม่ยายลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปหาพร้อมกับประโยคที่ทำให้ท็อปเองก็งง
แล้วก็พังงะแม่ยายบอกว่าจะได้จบไปทีเดียวแล้วกัน
แล้วในจังหวะนั้นเอง แม่ยายที่ทำใจดีสู้เสือครับเลยปิดประตูห้องแล้วล็อกกุญแจเลยลงกรอน
เหมือนกับเป็นการดันท็อปออกไปด้วยคำพูด
ทำทีจ่อปืนมาจะขอชีวิต
งั้นแม่ก็เลยพูดประโยคสวนกลับไป
จนท็อปถอยมาตั้งหลักก่อน
ท็อปคนก่อเหตุพยายามเคาะห้องแล้วบอกว่าเปิดประตู
แต่อดีตแม่ยายไม่ยอมครับแล้วบอกว่า
พูดกันดีคุยกันดีแต่ท็อปไม่หยุด
แล้วเดินไปที่ห้องของหลานสาวและหลานเขย
อยู่ห่างออกไปไม่กี่ห้องแล้วเข้าไปข้างใน

แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นห้านัด
ในระหว่างนั้นนะครับในเป่าจำได้ใช่ไหมครับ
รุ่นน้องที่ไปด้วยไปช่วยขนของแล้วเอารังพระมาเก็บที่รถ
พยายามจะเปิดห้องและตะโกนหาว่าทำอะไร
เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แฟนของนายพงศพัฒน์อายุ สิบแปด
น้องที่โดนยิงเข้าหน้าท้องแล้วก็คุณหมอต้องผ่าตัดเอากระสุนออก
น้องเขาเปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกมา
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็ยิงปืนไล่ตามหลัง
แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นนัดสุดท้าย
นั่นน่าจะเป็นเสียงปืนที่เขายิงตัวเองตายตามนะครับ
หลังจากที่ไปยิงนายพงศพัฒน์อายุ สิบแปด
ยิงแฟนสาวของนายพงศพัฒน์แล้ววิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็มายิงตัวเองตาย
นอกจากคลิปวงจรปิดที่เราได้ยินเสียงปืนแล้วนะคะ
เราได้คลิปเสียงของนายเจษดาผู้ก่อเหตุที่โทรมาหาอดีตภรรยาด้วย
หลังจากที่ถูกบล็อกเฟซบุ๊กพูดทำนองว่า มาถึงทางตันแล้ว
ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เยอะๆนะเพราะเวลาเกิดอะไรขึ้นมันจะได้เป็นข่าว
เราเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันได้ เออ สิ่งที่ ท็อปทำนี่มันเป็นเพื่อนกันได้จริง
ตันจากใครอะตันจากตัวเองหรือเปล่า
เอาอะไรไปใช้อะ ไม่ตั้ง ไม่ตั้ง อยากตันเอง อยากอยากจะได้จบจบไปไง
ก็จบตัวเองไปคนเดียวสิ ไม่คนเดียวไม่ได้ ไปคนเดียวไม่ได้
ไปคนเดียวมันไม่สนุกหรอก โอเคได้ เอรู้แหละว่าอยู่ตรงไหนนอนห้องไหน
แล้วก็มีแชทที่อดีตภรรยาและผู้ก่อเหตุมีการตกลงกันเอาไว้นะคะ
เรื่องเกี่ยวกับเงินว่าฝ่ายหญิงเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับผู้ก่อเหตุสองแสนบาทค่ะ
นี่ค่ะ รายละเอียดเห็นไหมวันนี้เงินส่วนที่เหลือแสนสี่
เดี๋ยวจะโอนให้ตอนสองทุ่มคือครบทั้งหมดตามที่ขอมานะ
รวมสองแสนขอบคุณมากคืนชีวิตใหม่ให้กัน
ส่วนแรกเราเอาไปคืนตามเวลาที่เราบอกนะ
ฝ่ายหญิงก็บอกขอบคุณเช่นกันนะขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะ
คือมันเป็นบทสนทนาที่ฟังดูจบกันด้วยดีไหมคะ
ก็คือจะโอนเงินคืนสองแสนแล้วก็รถก็จะเอาไปคืนให้ก็น่าจะต่างฝ่าย
ต่างแยกย้ายกันไป คือต่างฝ่ายต่างก็พูดว่าคืนชีวิตใหม่ให้กัน
เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีแล้วทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้อะคะ
นี่คือสิบเจ็ดเมษายนใช่ไหมแต่พอสิบมิถุนายนนะคะ
ท็อปส่งข้อความไปหาอดีตภรรยาถามบอกมึงอยู่ไหน แล้วก็โทรหาด้วย
แต่โป้ไม่รับสายเลยเนี่ยมึงอยู่ตรงไหนอะแล้วก็โทรมาแล้วก็ไม่ยอมรับเลยนะคะ
ส่วน สิบสอง มิถุนายน ก็โทรแล้วก็ส่งข้อความไปอีก บอกตื่นมาทำงานดิ รออยู่
เนี่ยค่ะแล้วก็โทรมาอีกส่วนอีกแชทหนึ่งเป็นแชทที่ผู้เกาะเหตุก็คือท็อปเนี่ย
ส่งไปหาพี่สาวของโป้งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะคะว่าจะขอเข้าไปเก็บทรัพย์สินของตัวเอง
ก็มีพวกเสือผ้ารังพระเอกสารต่างแล้วก็เลื่อนผลัดไปเรื่อยเรื่อย
จนกระทั่งเก้าโมงยี่สิบวันนี้บอกจะเข้าไปก่อนเที่ยง แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์รูปคู่กับรูปตอนที่แต่งงานกันด้วย เนี่ย โพสต์สุดท้ายของชีวิตคู่เราทั้งสองคน เนี่ยฮะ
เวรกรรมของมึงแท้ๆเลยท็อปเอ้ย เหมือนกับตัด
เพราะชีวิตตัวเอง แล้วก็นึกถึงในวันชื่นคืนสุขเมื่อปี หกห้า ตอนที่แต่งงานกันในภาพเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ
วันนี้ครับ อดีตแม่ยายผู้ก่อเหตุแม่นิด เล่านาทีระทึกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือก็ยังทำใจไม่ได้แล้วก็เสียใจมาก ค่ะ
บอกว่าอย่างนี้นะครับ ท็อปคนที่ก่อเหตุทักมาในไลน์
คุยกับลูกสาวคนโตว่าจะขอมาเก็บของที่ห้อง
ตอนแรกนัดว่าจะเข้ามาวันเสาร์แล้วก็เลื่อนมาเป็นวันนี้ก็คือวันอาทิตย์
พอมาถึงปั๊บท็อปเนี่ยเข้าไปในห้องถามหาเอกสารรถยนต์ที่ท็อปเคยออกรถกับลูกสาว
เป็นรถที่เห็นว่าจอดอยู่หน้าตึกด้วย
ก็เลยบอกให้ท็อปไปหยิบในซองเอกสารจากนั้นท็อปเนี่ยนำพระเครื่องใส่กล่อง
แล้วส่งให้ในเปล่าคือรุ่นน้องที่มาด้วย รถคันนี้นะครับที่เขาออกรถร่วมกันเนี่ย
แล้วก็ต้องการเอกสาร พอได้ลังพระมาแล้วบอกให้เปาเอาไปเก็บที่รถในเปาเดินลงไปจู่ๆ
ท็อปที่ยืนอยู่บริเวณหน้าประตูห้องก็หันหลบเข้าไปที่หน้าห้องน้ำ
พอหันกลับมาอีกทีคราวนี้หันมาพร้อมกับถือปืนในมือและจ่อมาที่ตัวของแม่นิด
ท็อปพูดว่าขอชีวิต แม่นิดเล่าให้ฟัง ทั้งเสียใจทั้งโกรธลองฟังฮะ ค่ะ
พอหันมาอีกทีนึงแม่ก็เห็นก็จ่อปืนแล้ว

มาเจาะเปิดแบบนี้ใช่พูดว่า

เขาตีมารอบหลายรอบแล้ววันนั้นที่
จากที่ทำงานเขาก็ตีไล่ตี

ไปคือตัดใจแล้ว ก็คืออยู่ ในใจคิดยังไงหรือถึงพระคิดถึงอะไรไหมแม่พูดตรงๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้นึกถึงพระแต่ว่านึกถึงพ่อเขา

นึกถึงพ่อนาทีนั้นเขายิงเลยไหม
ยิงเขายิงเลยได้ยินเสียงแก๊กเลย

แล้วก็เหมือนกับไกลปืนเขาเสีย
คงจะมีอะไรปัญหากับไกลปืนเขานี่แหละ
สิ่งที่แม่เล่าให้ฟังก็คือวินาทีที่วัดใจเลยครับ
หลังจากที่ท็อปหันกลับมาพร้อมกับถือปืน

แม่ก็เลยลุกใส่เลยแล้วพูดเลยว่า

เพราะแม่ก็สงสารลูกสาวต้องอยู่แบบหลบซ่อน
จากนั้นในท็อปเนี่ยเดินถอยหลังออกไปจากห้องนะครับ

แม่นิดตะโกนสวนออกไปว่าให้มันจบด้วยดีเถอะท็อป

สักพักหนึ่งท็อปเงียบหายไป

แม่ท็อปเขาจะทำร้ายเหรอ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ห้องของหลานสาว
วิ่งลงมาเพื่อจะไปช่วยเหลือ
แล้วก็เจอภาพที่ช็อกเลยนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งครับ

มีปัญหากันทะเลาะกันตั้งแต่ตุลาคม

จนกระทั่งช่วงกุมภามีนาปีนี้ครับ
ตัดสินใจแยกห้องกันอยู่
แยกกันใช้ชีวิตก็แล้วกัน ตกลงแยกทางกันเมื่อ สิบเอ็ด เมษาที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์
ตกลงกันว่าต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนะช่วงแรกก็ปกติดี
แต่หลังท็อปกลับมาข่มขู่เธอครับ
แล้วที่ผ่านมาถูกดักทำร้ายที่หน้าออฟฟิศด้วยก็ไปแจ้งความแล้ว
จากนั้นเนี่ยก็หนีไม่ได้กลับบ้าน
ครอบครัวรู้ว่าเธอต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนเหมือนที่แม่นิดบอกเมื่อกี้ไง
สงสารลูกสาวมาก ลูกสาวไม่กล้ากลับบ้าน
เพราะกลัวว่าจะถูกในท็อปทำร้ายและกลัวที่บ้านจะเดือดร้อน
จนกระทั่งสี่กรกฎาคมครับท็อปโทรมาขู่
ข้อความในเชิงทำนองที่ว่า เดี๋ยวจะพาโป้งไปอยู่ด้วย
แต่ตอนนั้นโป้งมั่นใจว่าที่ที่โป้งอยู่ยังไงท็อปก็หาไม่เจอ
จนกระทั่งท็อปเนี่ยกลับมาเอาของที่ห้อง
เป็นการนัดหมายที่จะกลับมาเก็บของผ่านพี่สาว
เธอบอกว่าถ้าวันนี้เธออยู่ที่บ้าน
ปืนที่หันมาแล้วยิงใส่คงจะใส่ร่างของเธอแล้วเธอคงตายไปแล้ว
เธอบอกว่าเธอเสียใจมาก เธอเสียใจกับพ่อและแม่ของหลาน
เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
ท็อปทะเลาะกับเธอ แยกกันอยู่จะกลับมา
ไม่รู้จะมาคืนดีหรือจะมาทำร้ายก็ไม่รู้แหละ
แต่เธอก็อุตส่าห์ไปหลบไปซ่อนแล้ว เล่นเธอไม่ได้
ไปเล่นที่แม่ไปลงที่แม่ไปลงที่หลาน
แบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ในขณะที่ในเปล่าครับในเปล่าหรือว่านายพรเทพอายุ ยี่สิบแปด ปี
น้องของคนก่อเหตุอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเขาเองจริงแล้วเนี่ยก็นับถือกับนายท็อป
เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันคบกันเหมือนเป็นเพื่อนนานกว่าหกปีแล้ว
ตัวในท็อปเนี่ยเป็นคนใจร้อนที่ผ่านมาในท็อปแล้วก็โป้งอดีตเมีย
มีปัญหาระหองระแหงกันมาเรื่อยแล้วก็เลิกกันไป
แต่ว่าปัญหาลึก ตัวของในโป้ง ตัวของในเปาเนี่ยนะ
ตัวของในเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะว่าลึกมีปัญหาอะไร
ที่ผ่านมา ท็อป เคยมาปรับทุกข์และปรึกษา
แต่หลังไม่ค่อยได้เจอกันจนกระทั่งท็อปเนี่ยชวนว่า
มาช่วยขนของหน่อยเถอะเปล่า เดี๋ยวจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ก็เลยอะไปด้วยก็ได้ไปช่วยเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นครับก็เลยไปช่วยเหลือ
ช่วยเก็บข้าวเก็บของ จนกระทั่งได้ยินเสียงปืน
พยายามจะไปกล่อมอยากจะให้ท็อปตั้งสติ
แล้วก็ยุติสิ่งที่เขากำลังทำ แต่ว่าเขาตะโกนสวนออกมาบอกว่า
ใครเข้ามากูยิงหมดนี่คือคำพูดของท็อป ที่เปา
ซึ่งเป็นรุ่นน้องแล้วไปช่วยเก็บของได้ยิน จากนั้นได้ยินเสียงปืนนัดสุดท้าย
ก็รู้เลยว่าสงสัยเรื่องนี้มันคงจบตรงนี้แหละ
ก็คือตัวในท็อปตัดสินใจยิงตัวตายหนีความผิด
เขายืนยันว่าเขาไม่รู้เลยนะว่าท็อปจะมาก่อเหตุยิงคนตาย
ยิงคนเจ็บแล้วก็มายิงตัวตายตามแบบนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
เขาจะเอาปืนใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะหยิบออกมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เปาเล่านะครับ
คุยกันตลอดกับครอบครัวเพราะว่าเขาต้องนัดพี่สาวค่ะ
เขานัดผ่านพี่สาวเพราะหนูไม่ได้รับโทรศัพท์เขาเลย ไม่ได้รับโทรศัพท์เลย
ก็เป็นหนูคนเดียวก็คือจบค่ะอันนี้คือรู้อยู่แล้ว
แต่คือถ้าให้คุยตรง

เรามีการคุยกันในครอบครัวแล้วว่า แม่บอกว่าถ้ามันจะทำอะไรเนี่ย
ถ้ามันทำที่แม่คนเดียวก็จะจบที่แม่ หนูก็จะมีชีวิต ใช่ มีชีวิตต่อได้
แค่นั้นคือสิ่งที่คนเป็นแม่ที่เขาเลือกที่จะทำเออแต่หนูก็บอก
ไม่มันต้องไม่เกิดอย่างนี้หนูก็พยายามให้พี่สาวมาอยู่ด้วยตลอด
แต่ครั้งนี้หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเพราะว่ามันไม่มีทีท่าเลย
คือก็มีแค่ขู่ขู่เป็นปกติอยู่แล้วตั้งแต่แรกมันก็คือขู่เป็นปกติอยู่แล้ว
แสดงความเสียใจด้วยนะครับและนี่ก็คือบริเวณห้องที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ยังเจอคราบลงคราบเลือดอยู่เลยครับในทางคดีก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกฎหมาย
ส่วนปมเหตุที่แท้จริงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ